คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ

แล้วก็มีน้ำทะเลหนุนสูงในพื้นที่อำเภอบางบ่อตำบลคลองด่าน

ซึ่งก็เป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่กรมชนรับประทาน
เมื่อวานนี้เนี่ยน้ำท่วมสูงสุดก็สักประมาณเมตรหนึ่ง
แล้วก็ลดลงมาอยู่สักประมาณหกสิบเซนติเมตรได้
แล้วก็มีการช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือดับไฟ
แล้วก็ช่วยอบพยพคนออกจากพื้นที่

แต่เป็นน้ำล้นพนังกั้นน้ำออกมานะคะ

น้ำทะเลก็จะหนุนสูงอีกรอบ
ทีนี้ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปช่วย

อันนี้เป็นภาพเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา
นี่เป็นภาพล่าสุดของค่ำวันนี้เลยนะครับ
จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ก็เอา กระสอบทรายเนี่ยเอาไปกั้นกัน
เผื่อน้ำทะเลหนุนสูงคืนนี้จะได้ไม่ทะลักเข้ามาอีก

ทีนี้ค่ะเราก็ส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตรก็ไปตรวจสอบ

ก็ได้ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ชลประธาน

ส่งรถแบ็คโฮลไปซ่อมจุดที่เสียหาย

ก็ไปซ่อมทำนบดินที่พังลงมานะคะ

เมื่อเช้าค่ะใช้เวลาเป็นสิบชั่วโมงนะคะ
ก็ทำคันกั้นน้ำ
เอากระสอบมันเหมือนกับบิ๊กแก๊กอะค่ะ
ไว้อีกชั้นหนึ่งคือป้องกันเอาไว้สองชั้นแบบนี้
ก็รองรับน้ำทะเลที่จะหนุนสูงในช่วงกลางคืน
ก็คือน้ำทะเลจะหนุนสูงตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ

รองอธิบดีกรมชลประธานนายประพิษจันมา

จุดที่นำรถแบ็คโฮลไปเสริมแนวคันดินนะคะ
ตรงจุดที่ทำนบมันชำรุด

รองรับบิ๊กแบ็คด้วยที่เตรียมไว้กว่า หนึ่งพัน ใบ
มีทรายอีกพันคิวก็ปิดรอยรั่ว
ถ้าบิ๊กแบ็คไม่สามารถกั้นน้ำได้เพียงพอ
ก็จะมีการนำเป็นแผ่นเหล็กไปเสริมเอาไว้
อย่างที่บอกนะคะว่าก็ต้องช่วยกัน
แล้วก็คืนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูง

จะมีการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะ
รองอธิบดีบอกว่ามั่นใจว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้

ส่วนคนที่ประสบภัยก็สามารถขอความช่วยเหลือได้

มีผู้รับเหมาเขายินดีให้ความช่วยเหลือ
ทางจังหวัดก็จะตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เอาไว้ดูแลประชาชนในเบื้องต้นนะคะ คือสร้างสถานีสูบน้ำ แต่ว่าเมื่อคืนวันที่สี่เนี่ยนะครับเกิดคลื่น สูง กว่าปกตินะครับซึ่งล้นตัวถ้าด้านหลังเราเนี่ย นะครับเกิดล้นขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันล้นเนี่ย มันก็ส่งผลให้กระทบกับชาวบ้านมาตรการหลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็ทำการ
ปิดนะครับปิดให้สูงแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ดูดน้ำไม่ออกไป
ทั้งหมดนะครับคิดว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
วันนี้โดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เราสูบน้ำเพื่อพร่องน้ำออกประมาณวันละห้าล้านลูกบาศก์เมตร
ไม่ว่าจะเป็นสถานีเจริญราชนะครับสถานพิจิตรเอง
บางปลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันละห้าล้าน
แต่ในขณะเดียวกันนะครับเราก็ต้องรักษาระดับไว้ในคลอง
เพื่อเอาน้ำนำไปใช้ที่สถานีที่สูบน้ำไปบางพระด้วยนะครับ
ผมมั่นใจนะครับวันนี้ระดับสูงกว่าปกติประมาณสองเซนติเมตรนะครับ
ตอนนี้นะฮะ จากน้ำข้างในนะครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าข้างในจะไม่กระทบ
ทีนี้ค่ะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็มีการป้องกันยังไงนะคะ
ระดับน้ำทะเลหนุนสูงค่ะอย่างที่บอกฝนก็ตกด้วยนะคะ
ทำให้น้ำเนี่ยกัดซ้อทำนบดินชั่วคราวชำรุด
ความยาวประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตรนะคะตรงนี้
น้ำก็เลยไหลทะลักเข้าท่วมบ้านพักของเจ้าหน้าที่ชนรับประทาน
ตรงนี้ค่ะการแก้ไขก็คือเบื้องต้น
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ซ่อมแซมด้วยการใช้รถแบ็คโฮล
ขุดเสริมทำนบดินที่มันชำรุดอยู่เนี่ยนะคะ
ให้สูงกว่าระดับน้ำทะเลสองเมตรครึ่ง
แล้วก็ทำแนวบิ๊กแบ็คกั้นให้สูงจากระดับน้ำทะเลอีกสองเมตรครึ่งเช่นเดียวกัน
ความสูงของการเสริมทำนบดินและความสูงของบิ๊กแบ็ค
ก็จะสูงเท่ากับแนวคอนกรีตงานก่อสร้างเดิม
ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
เขากำลังก่อสร้างตรงบริเวณคลองส่งน้ำ
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชนลหันพิจิตรที่คลองด่านเนี่ยค่ะ
ครับ ส่วนชาวบ้านในพื้นที่
บ้านพักพนักงานชลประธานโครงการส่งน้ำ

หลังจากระดับน้ำลดลงกลับสู่ภาวะปกตินะครับ
หลายคนก็เดินทางกลับเข้าบ้านไปดูบ้านกันนะ
ก็ไปกันตั้งแต่ช่วงเช้าเช้าวันนี้แล้วล่ะนะครับ
หนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้
บอกถึงวินาทีที่น้ำไหลทะลักเข้ามาท่วมบ้านเมื่อคืนนี้
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ที่ผ่านมาน้ำจะท่วมแต่ก็ท่วมไม่สูงมาก

แต่เมื่อคืนที่มาเนี่ยรับมือไม่ทันเลย
กำลังเขาเคาะพี่เปิดประตูน้ำก็เขาบอกพี่น้ำมา เขาเขาก็ชี้พี่ก็หันไปพอดีน้ำมาปะทะประตูพี่ก็ดึงประตู
ประตูพี่จะไปกับประตูไปกับประตูแล้วพี่ก็ดึงเข้ามาแล้วขยะมันก็เข้าบ้านพี่พี่ก็ต้องปิดประตู
จังหวะช่วงจังหวะน้ำมันมาแบบตอนแรกมันก็มาแบบอย่างเงี้ยพอมันอยู่ยกพึบ เหมือนซึนามิเหมือนน้ำป่าเลยอะไหลแบบทีเดียว

ขึ้นทีห้านาทีนี่ก็ครึ่งนอนเกือบ
น่องแล้ว โอ้โหเอาไม่ทันเลยอืม
แล้วพี่ก็ต้องขึ้นอยู่ข้างบนเลยทางนู้นออกได้เพราะเขามีทางออก
พี่ออกไม่ได้อะน้ำตรงนี้ก็น้ำแล้วตรงนี้ก็พี่ก็ปิดล็อก
เพราะว่ามันมันในนี่อยู่แล้วมันประตูมันไม่แน่นไง
พี่ต้องปิดล็อกข้างนอกว่ากันคนเพราะประตูหลวงกับบ้านหลวงก็รู้อยู่
ผู้ที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่ยังไม่ได้จัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะครับ
เพราะว่าก็เกรงกันว่าถ้ามีฝนตกหนักมาอีกแล้วน้ำทะเลหนุนสูงอีกเนี่ย
เดี๋ยวมันจะทะลักเข้ามาอีกจะท่วมซ้ำอีกก็เอาอย่างนี้เอาไว้อย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาให้แบบแน่ใจก่อนนะครับก็ได้แค่ทำความสะอาดในบางจุด
แล้วก็ยังคงต้องอาศัยอยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เพื่อรับน้ำดื่มอาหารยังชีพในช่วงสองสามวันนี้ไปก่อนนะครับ
หรือว่าจนกว่าเจ้าหน้าที่จะยืนยันว่าซ่อมทำนบดินเสร็จเรียบร้อย
แข็งแรงปลอดภัยแล้วนะฮะ ก็ รอกันต่อไปนะครับ